เอาละช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวของการแข่งขันอีกหนึ่งรายการ
โอ้โหใครที่เคยดูหนังเรื่องแม่เบี้ย
แม่เบี้ยเกี่ยวกับงูถ้าขุดมะพร้าวในตำนาน ถูกต้อง
กำลังจะพูดถึงอยู่พอดีเลยนี่การแข่งขันขูดมะพร้าว
ไปดูกันหน่อยครับว่าแม่บ้านที่นี่เขาขูดมะพร้าวแข่งกันนี่
อายบอกเลยอายนี่ที่บ้านไร่อ้อยตะบนไร่อ้อย
อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับที่นี่เขาได้เปิดงานชุมชน
งานก็มีกิจกรรมเยอะมากมายครับทั้งออกร้านจัดแสดง
ตามเพลงนี้เลยที่เขาชอบไปร้องตามงานกีฬาสี
เขามีลีลาในการขูดมะพร้าวแข่งกันขนาดไหน
แล้วก็ใกล้จะหมดหนึ่งซีกแล้วด้วย

ลงมาขูดเองไหมคะ แรงดียิ่งกว่า ค่ะ ค่ะ

แต่ละทีนี่สุดยอดเลยนะครับ
แต่ว่าไปมาเฮ้ย

ขูดไปเฉยๆสบาย ๆเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะเฮ้ย ขูดมะพร้าวได้มาเป็น number one ก็คือคุณพี่เสื้อชมพู ใช้สมาธิ อ้า ว เยอะสุด เลย อ๋อ
มาชั่งน้ำหนักชั่งกิโลดูสุดท้ายกลายเป็นผู้ชนะเลิศนี่คนนี้
มาแบบนิ่มเรียกได้ว่าไม่พูดเยอะเจ็บคอ

ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็งานนี้เขาก็จัดขึ้นมาเนี่ย
โอ้ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสีสันตึมแบบนี้รับรองว่าคนไปงานเพียบ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็มะพร้าวที่ขูดก็อย่าลืมนะคะ
ไปคันกะทิแล้วไปทำอาหารมาด้วยนะคะ

โดยเฉพาะกองเชียร์ข้างหลังต้องเลี้ยงเลย
ใช้แรงเยอะมาก แรงเชียร์
เนี่ยแรงดีกว่าข้างหน้าอีกนะคะ ถ้านึกย้อนไปสมัยเด็กนะ

ช่วยคุณแม่ทำกับข้าวขูดมะพร้าวเนี่ย
กระต่ายขูดขูดจนมันงอเลย

ไม่ยอมลุกไงงอขูดอย่างนี้ตัวงอ

มันไม่ใช่ง่ายนะมันต้องใช้แรงเพราะว่ามันต้องเกร็งอะเนาะ

องศาในการขูดให้มันเหมาะด้วยค่ะสุดยอด
สุดยอดไม่ใช่อะไรง่ายนะแบบนี้
ต้องใช้ความชำนาญการฝึกฝนด้วยนะคะ
ดิฉันถ้าจะไปแข่งแบบนี้ขอเป็นกองเชียร์แล้วกัน

เออเออเออเออ

ขูดอีก เออขูดอีกขูดขูดขูดขูดเลย พอแล้ว